ทุกผู้ชมครับเรื่องของร่างทรงเนี่ยมันมีกรณีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
นั่นก็คือหมอปลาหมอปลามือปราบสัมภเวษี
ที่ขึ้นชื่อเรื่องการปราบพูดผีวิญญาณเนี่ยนะ
เขาก็เคยออกมาอัดคลิปวีดีโอ
แล้วก็บอกว่าโอ้โหพวกร่างทรงเนี่ยพวกมโนทั้งนั้น
ใช่บอกเป็นการแสดงร่างทรงไม่มีจริงหรอก

ก็เลยเป็นการวิวาทะนะ
มีการตอบโต้กันไปมากับกลุ่มของร่างทรงทั้งหลายเกิดขึ้น
แต่ล่าสุดเนี่ยมีคนที่เอาภาพของหมอปลา
ไปขึ้นเพจตามสังคมออนไลน์
แล้วก็บอกว่าแหมหมอปลาเองนี่ก็
ใช่ว่าจะเคลียร์นะ

ที่บ้านพักที่เพชรบุรีที่เปิดให้คนมารักษาจากอาการอะไรต่าง
นานาผีเข้าโรคทางจิตประสาทหรือว่ายาเสพติด
ถึงขั้นล่ามโซ่ก็มีคนตายก็มี

เพื่อให้ท่านเห็นว่าเขาเป็นยังไงก็ชี้แจงกันไปแล้ว
แต่วันนี้หมอปลาเดินทางไปแจ้งความนะครับ
หมอปลาหรือว่านายจีรพันธ์เพชรขาว
หมอปลามือปราบสัมภเวษี

ภรรยาชื่อนางสาวรพัฒนศรฤทธิธนภัยบูลหรือว่าน้ำฟ้านะครับ
ไปกับทนายความก็คือทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
ไปแจ้งความต่อพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัตรดีพอ
ผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับอาทยากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าปอท.
เพื่อให้เอาผิดกับเพจข่าวแล้วก็แฟนเพจ
รวมถึงสำนักข่าวแห่งหนึ่งหลังจากที่ไปโพสต์ภาพตัดต่อ
มีข้อความกับมีรูปกล่าวหาว่าบ้านของหมอปลาเนี่ยเป็นโรงฆ่าสัตว์
หมอปลาบอกว่ามาแจ้งความดำเนินคดีกับเพจสำนักข่าวแล้วก็แฟนเพจ
หมินประมาทกล่าวหาว่าบ้านของเขาเป็นโรงฆ่าสัตว
เป็นโรงเลี้ยงสัตว์เป็นเรื่องที่รับไม่ได้เพราะว่าที่ผ่านมาที่บ้าน
ให้การช่วยเหลือบรรเทาเยียวยาคนที่เดือดร้อน
คนที่เคยไปรักษาทางวิทยาศาสตร์แล้วไม่หาย
เขาก็พามานะครับคนที่เคยไปหาร่างทรงโดนหลอกเงินจนหมดตัว
ก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นไม่หายก็พามาหาหมอปลา
เขาก็ช่วยรักษาให้ส่วนที่มีภาพหาว่าใช้โซ่ล่ามคน
ใช้เข็มฉีดยากับคนที่มาให้รักษานั้นหมอปลายืนยันว่าไม่จริง
บางครั้งผู้ที่มาเป็นคนติดยาเสพติดหนักมาก
ญาติก็ต้องล่ามโซ่ไว้ญาติล่ามเองเพราะกลัวว่าจะไปทำร้ายคนรอบข้าง
ที่เขามารักษาเหมือนกันผู้ป่วยบางคนที่เห็นมีเข็มฉีดยาคุณเขียนมาสอน
หมอปลาบอกว่าก็เขาหนักเขาใส่เครื่องออกซิเจนมา
เขาต่อสายน้ำเกลือมาแล้วมาให้บำบัดก็เลยเห็นภาพแบบนั้น
แล้วก็ยืนยันว่าที่รักษาอยู่เนี่ยไม่ได้เก็บเงินเลยนะครับไม่เสียค่ารักษาเลย
เมื่อมีคนเอาข้อมูลผิดไปใส่ระบบคอมพิวเตอร์ใส่สังคมออนไลน์แบบนี้
ก็เลยต้องมาแจ้งความในข้อหานำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ก็ตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
ส่วนคนที่แชร์หมอปลาบอกว่าไม่เอาผิดนะ
เพราะคนกลุ่มนี้เชื่อว่าไม่รู้เรื่อง
ส่วนสำนักข่าวหรือว่าสื่อออนไลน์ที่เผยแพร่
ถ้าจะมาขอโทษขอโทษอะไรเนี่ย
หมอปลาบอกว่าไม่ขอรับคำขอโทษครับ
ที่บ้านนี่คล้ายการบำบัดมากกว่าการรักษา
เพราะว่าคนที่ไปหาผมที่บ้านเนี่ย
ผ่านจากไปโรงพยาบาลมาแล้วคือโรงพยาบาลไม่รับ
หรือว่าเป็นที่พึ่งสุดท้ายของตรงนั้นนะครับ

คนตายเขาไปตายที่อื่นไม่ตายที่นั่นอยู่แล้วครับ
เพราะอย่างเช่นบางเคสที่มาหาผมเนี่ย

อย่างเช่นเขาทรมานมานานแล้วก็อธิบายว่าก่อนจะช่วยเขาเนี่ย

ของคุณเนี่ยถ้าทำไปแล้วมันจะเกิดอาการอะไรการอะไรครับ
ไม่ได้มีการบีบคอหรือเป็นการฉีดยา

ญาติหรือพ่อแม่เขาต้องทำเองครับไม่ได้เกี่ยวกับที่บ้าน
เพราะอย่างเช่นถ้าไม่ทำไปเนี่ยเขาก็จะหนี
แล้วก็จะทำร้ายคนใกล้ตัวหรือว่าทำร้ายข้าวของฮะ
เหมือนคนที่ว่าจิตเวทแต่โรงพยาบาลเขาไม่รับคนเหล่านี้ครับ
นี่ก็เหมือนว่าเขาเป็นที่พึ่งสุดท้ายของที่เราต้องบำบัดเขาครับ
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นหลังจากไปปะทะกับร่างทรงใช่ไหม?
เรื่องใช่ครับเกิดขึ้นมาจากหลังไปไปประทะกับพวกร่างทรงว่า
แต่ร่างทรงผมขอโทษนะผมปะทะมานานแล้ว
แต่ตรงนี้มันเรื่องเป็นมันเป็นข่าวพิจารณา
เมื่อก่อนไอ้เรื่องพวกนี้มันก็เคยมาครั้งหนึ่งแล้วมันก็เงียบไป

ก็คือเรื่องปัญญาอ่อนนะฮะเพื่อจะมาโจมตีฮะ
ไอ้พวกนี้ผมรู้ว่าเสียผลประโยชน์เยอะ
เพราะคนที่บ้านเนี่ยผมบอกเลยว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับโดนพวกร่างทรงหลอกมาครับ
ผมกล้ารับประกันว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับว่าร่างทรงหลอกเข้ามา

คือคนเหล่านี้วิทยาศาสตร์เขาไปมาหาแล้วไปมาหลายที่
จนเขาช่วยเขาไม่ได้เขาก็ไปพึ่งร่างทรง

พอเงินเหมือนทองปั๊บก็คือที่บ้านผมนั่นคือที่สุดท้ายครับ
ต้นตอแล้วก็ทางสำนักข่าวเอามาเผยแพร่
เอามาเผยแพร่แล้วเขาก็เสียหาย ครับ อยาก
อยากจะฝากอะไรถึงสำนักข่าวกันไหมเพราะเขาอยู่ในเนี้ย เอ่อ
ผมไม่รับคำขอโทษครับผมฝากแค่นี้ ค่ะแล้วแล้ว
พอเห็นว่าเขามาว่าเราเนี่ยเป็นโรงเชือดโรงฆ่าสัตว์
นี่มันไม่ใช่อะพี่มันไม่ใช่อะครับ
คือพูดคำเดียวว่าผมไม่รับคำขอโทษครับ
เพราะสมมุติว่าผมทำแก้วแตกแล้วผมขอโทษแก้วมันจะกลับมาเหมือนเดิมไหม
ผมไม่รับคำขอโทษนะผมพูดแค่นี้ฝากเขาครับ
ที่เขามาแจ้งความเนี่ยคือกรณีที่มีคนไปบอกว่าบ้านของเขาเนี่ยเป็นโรงฆ่าสัตว
ค่ะคือไปตำหนิเหมือนกับว่าโอ้โหมีการล่ามโซ่ ฉีดยาคนให้ตายไปบีบคอเขา
อ่าเขาแจ้งความตรงนั้นนะค่ะถือว่าเอาข้อมูลอันเป็นเท็จไปสู่ระบบคอมพิวเตอร์
แต่เรื่องวิธีการของหมอปลาหมอปลาเป็นมือปราบสัมภเวษีรักษาคนด้วยวิธีการต่าง
ตามที่เขาก็มีวิธีของเขาเนี่ย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละท่านนะ
เดี๋ยวจะบอกว่าพอพูดถึงเรื่องร่างทรงเราบอกว่าก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล

หมอปลาเองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าเขาก็มีวิธีการของเขาเพียงแต่หมอปลาเขาบอกว่าเขาไม่ใช่ร่างทรง

นะฮะภรรยาของหมอปลาก็ยืนยันนะครับบอกว่าที่มาเผยแพร่กันว่ามีการฉีดยาให้กับคน
มาบำบัดกับหมอปลาเนี่ยไม่เป็นความจริง

มันเป็นมีหยากไย่หนูทำความสะอาดหนูอยู่แล้ว
ก็ใส่ทั้งแมสทั้งนี้แต่ฝุ่นก็ยังเต็มหัวหมดเลย
แล้วเสร็จมีปอ

มีรถจากที่เขาจ้างมาส่งอย่างนี้ค่ะที่เขามัดมาส่งเนี่ย
เพราะว่าทางโรงพยาบาลวินิจฉัยแล้วไม่เจอโรคอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วเสร็จ เขาเอาสายน้ำเกลือมาแล้วน้องก็ดิ้น

ภาพนั้นคือเป็นภาพที่ในเพจเขาโพสต์ว่า
มาทั้งชุดมอมแมมอันนั้นในโพสต์หนูก็ยังมี

แต่เขาก็ไม่ได้ไปซูมไปที่ไม้กวาดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือดึงออกและอีกอันหนึ่งที่บอกว่าที่ถือ

โฉนดของที่บ้านหนูเองค่ะที่ไปขายยังมีใบซื้อขายถูกต้องนะคะ
หนูจะขออนุญาตขอถ่ายบัตรประชาชนเพราะหนูจะมีตรงนี้ไว้ถ่ายเลย
แล้วก็ให้ลงเซ็นสองใบเลยค่ะว่ามาอยู่แล้วมารักษา
ไปรักษาที่ไหนมาบ้างแล้วเป็นอะไรมา
แล้วก็มีใบยืนยันจากแพทย์ว่าและที่มาที่เนี่ย
เราไม่ได้บังคับคุณนะคุณมาเองเซ็นไว้แล้วก็ญาติคนคุมต้องมาด้วย
แล้วก็ไม่ว่าอะไรที่ตรงนี้เกิดขึ้นจะเป็นยังไง
หนูมีใบหมดทุกอย่างแล้วกรอกไว้หมดแล้วมีประชาชนทุกคนที่มา
ไม่ได้ว่าให้เข้ามาถ้าเกิดเพราะหนึ่งหนูก็กันตัวเองด้วยว่า
ถีบกระเด็นเลย เราก็คือหนูไม่ระวังเลยเพราะหนูไม่เคยมีความรู้เรื่องว่าหมอปลามาอยู่ที่แรกหนูคิดว่าเขาบ้าด้วยซ้ำมาแล้ว
แล้วทำไมไม่อยู่ตัวเองวะแล้วมาอยู่เนี่ยคือหนูโคตรหนักใจเลยทำมากินแต่ก่อนก็ดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยพอมาจุดนี้
มีประชาชนเซ็นแล้วต้องเซ็นให้หนูด้วยนะคะหนูไม่รับสุ่มสี่สุ่มห้าเซ็นมาอย่างเงี้ยสามปี
เมื่อวานไทยรัฐไปถ่ายที่บ้านหนูก็ให้ดูค่ะ

คือไม่อยากให้แบบซื้อหนังสืออยู่หน้าปกสรุปตามเอาเมามันเนี่ย
เห็นใจความรู้สึกมั่งหนูก็คนนี่ก็คน
ทุกคนคนหมดอะถ้าโดนมั่งจะรู้สึกยังไง
หลักการก็เหมือนกับกรณีของหมอแสง

ทางหมอปลาเขาบอกว่าใครจะไปให้เขาบำบัดรักษาก็ต้อง
มายืนยันกันให้ชัดเจนว่ายินยอมพร้อมใจเองนะ

ทางตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันรับแจ้งความไว้นะครับ

พยานหลักฐานต่างว่าชัดเจนมากน้อยขนาดไหน

หมอปลานี่มือปราบสัมภเวษีนะฉายาเขา

ใช่ คืนนี้เลย คืนนี้เลย จบไทยรัฐนิวส์โชว์
แต่ท่านก็อยู่กับความเชื่อของท่านด้วยนะ

คือหมอปลาเองเนี่ยเขาก็บอกว่า
เชื่อว่าที่มีข่าวลือออกมาแบบนี้
น่าจะเป็นกรณีของร่างทรงที่ไม่พอใจ
ที่หมอปลาออกมาต่อว่า
ตำหนิร่างทรงว่าเป็นเรื่องหลอกลวง

ตำหนิเรื่องของร่างทรงมาโดยตลอด
ทีนี้ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับร่างทรงดูบ้าง
ฟังการให้สัมภาษณ์ของหมอปลาที่ตำหนิพวกร่างทรงแล้ว
คนที่เป็นร่างทรงเองเขารู้สึกยังไง

เราพาคุณกิตติศักดิ์

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปค่ะ
ที่ซอยรังสิตนครนายก ยี่สิบสาม
เป็นสำนักทรงพระพิคเนธ
ของบอยคลองหนึ่ง

ในโลกโซเชียลก็ดังคุณติไป
ก็ไปคุยเกี่ยวกับเรื่องของร่างทรงการทรงเจ้าอะค่ะ
เพราะว่าหมอปลาบอกไงว่าร่างทรงมันไม่มี

พอไปถึงเนี่ยนะคะคุณติก็เล่าให้ฟังว่าบรรยากาศก็

มีรูปหล่อหนูสัตว์ที่เป็นภานะของพระพิคเนธนะคะ

เขาจะนั่งบนแบบบนหนูที่เป็นรูปหล่อใหญ่อันนี้ค่ะ

แล้วก็มีสิวลึงวางอยู่นอกตัวบ้านนะคะ
บอยบอกว่าสำนักทรงของเขาเนี่ย

บอยก็พาเข้าไปข้างในเลยค่ะเนี่ย

ก็มีพระพุทธรูปมีพ่อแก่
มีรูปปั้นบูชาเยอะเลยอะค่ะ

มีความเชื่อความศรัทธาในองค์พระพิคเนตตั้งแต่เด็ก

กระทั่งองค์พระพิคเนธมาประทับร่างเขาก็เลยสื่อสารกับองค์พระพิคเนตได้

ถามว่าเออแล้วไปเจอบอยคลองหนึ่งวันนี้เนี่ย
เขาเชิญองค์เทพมาประทับร่างให้ดูไหม
เผื่อจะได้แบบเออ ได้ สอบถามพูดคุยอะไรกับองค์เทพท่านบ้างอะไรเนี่ย ค่ะ ได้พูด คุยค่ะ
คุณกิติศักดิ์บอกว่าบอยคลองหนึ่งเขาบอกว่าวันนี้วันพระ

ว่าเวลาเขาถูกเข้าทรงเนี่ย

เขาบอกว่ามันก็รู้สึกตัวบ้างนะคุณภาคภูมิ
คือไม่ใช่แบบหายไปเลยไม่รู้สึกตัวเลยนะ
รู้สึกตัวบ้างเหมือนเป็นผีอำ

พอสื่อสารได้ปุ๊บชีวิตความเป็นอยู่ของเขาดีขึ้น
เขาก็เลยตัดสินใจเปิดสำนักทรงเลย

การเข้าทรงของเขายืนยันว่าไม่ได้หลอกลวง

กิริยาก็จะแตกต่างกันไป
ก็ไม่ได้เป็นการแสดงมโนไปเองเหมือนที่หมอปลาบอก
คือก่อนหน้านี้เคยถามหมอปลาเหมือนกัน
ว่าที่หมอปลามีอาการหาวน้ำตาไหลน้ำลายยืดอาเจียนเนี่ย

บอยคลองหนึ่งก็เลยบอกว่าจริงแล้วก็ร่างทรงเหมือนกันแหละ

เพราะเวลาที่หมอปลาเขาไปเจอพวกสัมภเวษีอะไรพวกนี้
เขาจะมีลักษณะเหมือนที่บอยคลองหนึ่งบอก

ก็เหมือนแบบมีองค์มาประทับร่าง
หมอปลามีองค์แต่ไม่ยอมรับความจริงแล้วก็อ้างว่าไม่มีองค์
เนี่ยค่ะลองฟังเสียงในบอยคลองหนึ่งดูค่ะ
ด นั่นคือเรื่องเพ้อเจ้ออยู่แล้ว นะฮะ สรุปตรงนี้เลยครับพวกร่างทรงทั้งหลายอะ ไม่มีจริงเลย คิดกันเอง บางคนบอกว่าพอลงแล้วทำเสียงเด็กเสียงกุมารได้ อันนั้นใครๆก็ทำได้มันเป็นการแสดง
เวลาทรงเนี่ยมันเหมือนกับผีอำ
คุณเคยโดนผีอำไหมมันก็จะมึนมันก็จะเบอร์
แล้วบางทีหมากเนี่ยเขาไม่กินกันเพราะว่ากินเพื่อให้มันชา
เพื่อให้แบบว่าบางทีมันก็มีเสียงกระซิบข้างหู
บางทีมันก็หนักช่วงหน้ามาบางทีมันก็ใจสั่น
แล้วมันก็จะมีแบบอาการบอกเหมือนมีคนมาบอกข้างหูว่าให้พูดอย่างนี้อย่างนี้
เหมือนเราฝืนคำพูดไม่ได้
คุณบอยบอกผมนะที่เขาสื่อสารกระซิบข้างหู อืม
เป็นภาษาอะไรภาษาบาลีอังกฤษภาษาไทย
ฟังนะฟังแล้วเขาก็พูดภาษาเรานี่แหละ
แต่บางครั้งบางคนเนี่ยเราจะไปพูดกับเขาแบบว่า
เฮ้ยภาษาเทพมันแปลไม่รู้เรื่องนะ
เราจะไปตั้งกฎข้อห้ามเขาว่ามันไม่ได้
คุณก็ต้องสิทธิใครสิทธิมันเข้าใจไหม
เขาจะพูดภาษาอะไรแต่ในเมื่อเขาคิดดีทำดี
วางตัวอยู่ในสิ่งที่ดีจบป่ะ

คุณจะไปตัดสินภาษาเทพมันไม่มีโรงเรียนสอน
คุณบอย สั่งเคให้ผมหน่อยได้ไหมผมไม่ได้ลบหลู่นะ
อยากจะอยาก ฉัน ผมอยากเห็นตอนทรง
ไม่ใช่ฉันบอกตรงนะบางทีคาถาบางตัวเนี่ย
ขอเหอะอย่าละเมิดสิทธิพอถ้าฉันทำไป
มันมีเหมือนดาบสองคมคนเชื่อก็ถือว่าเก่ง
คนไม่เชื่อก็คือว่าอุตลิ

แต่คำที่ฉันต้องลุกขึ้นมาสู้
เพราะหมอปลาบอกร่างทรงเป็นองคชาติ
นี่แหละ คุณบอกไปเลยว่าร่างทรง

มึงเนี่ยลงองคชาติจะไม่มีใครโกรธ
แต่ตอนนี้คุณใช้คำรวมว่าร่างทรงไม่มีจริง
แต่ถ้าเป็นสายร่างทรงเขาเรียกว่าสัมผัสที่หก
Sixth Sense องค์จะเทียบองค์จะผ่าน

พอผมพูดแรงก็หาว่าไม่ดีใช่ไหม
ถ้าการอย่างนี้องค์ไม่ลง
ก็แสดงว่าม้าตาย ถูกปะ
ของขาดเหรอ หาวอ้วก

เพราะว่าถ้าพวกร่างทรงเนี่ยเขาเรียกว่าองค์ผ่านองค์จับ
จับปุ๊บก็จะหาวน้ำตาไหล จะอ้วก
ใช่ไหมเพื่อคลายบางทีคลายสิ่งที่ออกมา

แต่หมอปลาบอกองค์ไม่มีแล้วหมอปลาอ้วก
หมอปลาหาว หมอปลาน้ำตาไหล

ก็ถ้าคุณบอกว่าร่างทรงไม่มี

เออแล้วหุ่นคุณกับหุ่นฉันเนี่ย

แต่ถ้าหมอปลาเดินผ่านตำรวจ

แต่หมอปลาช่วยกรุณามาถอนให้หน่อย

เขาก็ฝากกันไปฝากกันมา

ร่างทรงทั่วประเทศเขาก็ไม่พอใจ ครับ

คือหมอปลาเองก็มีวิธีทางของ

ร่างทรงเขาก็มีของเขาแบบนึง

อันนี้ก็ใกล้ถึงวันเสียชีวิตที่จะครบรอบกันอีกครั้งหนึ่งของ

ตอนนี้เรามีร่างทรงแม่พุ่มพวง
อาจจะมีมานานแล้วก็ได้นะครับ

เป็นคลิปของร่างทรงแม่พุ่มพวง

เดี๋ยวท่านดูสักหน่อยเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

เต้นเพลงคนดังลืมหลังควาย ใช่

ซึ่งเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับก็

โพสต์คลิปเอาไว้พร้อมกับระบุข้อความ
บอกว่าร่างทรงแม่พุ่มพวง
ดวงจันทร์กำลังร่ายรำอย่างสง่างามเลยเจ้าค่ะ
โปรดใช้จักรยานในการรับชม

ก็มีการตั้งแท่นโต๊ะหมู่บูชา

คนที่เห็นคลิปนี้ก็เข้าไปวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะฮะ

บอกว่าเอองมงายก็มีบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะ
ทำไมคนกลุ่มนี้ถึงใช้วิธีแบบนี้
จะเป็นลักษณะเดียวกับทางร่างทรงสุริยเทพอะไรหรือเปล่า

แต่เขาก็อาจจะมีคนเชื่อของเขาไงใช่ไหม
อันนี้เราเอามาให้ท่านดูว่ามันมีหลากหลายจริงนะ

ใช่ค่ะอันนี้ก็หลากหลายจริงค่ะ

ชั่วร้าย แล้วก็บอกให้ปลายสายปล่อยของออกมา เนี่ยค่ะ ครับ
หญิงสาวที่อยู่ปลายสายที่เขาวิดีโอคอร์ด้วยเนี่ยเขาก็
ปากนะอ้าปากรับแล้วก็พ่นลมกันเนี่ยค่ะ
แล้วก็ผู้หญิงที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งเขาก็ร้องโหยหวนเลย

สุดท้ายก็เนี่ยมองตากันอ้าปากแล้วก็ปลดปล่อยสิ่งไม่ดีออกมาเนี่ย
อามะกัปปะเยสุรปาตเยสุรปะกติตา

เพราะลูกกิ๊บ

เขาบอกว่าเป็นภาษาเทพ ผมนี่อึ้งไปเลยคุณเขียนมาสอน นี่คือไล่ผีอยู่ ไล่
ผีก็เขากรี๊ดคือผีออกจากร่างแล้วไงคือกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดให้ผีออกไงผีกลัวไง ก็ออกไงเนี่ย นั่นไงคนโพสต์ใน ครับ โอ้โห

ที่ไหนมันจะมาถือโทรศัพท์ให้ทำพิธีไล่ผีออกจากร่าง

เป็นผีแล้วมาถือโทรศัพท์ทำไมให้โดนไล่

เขาอาจจะตั้งโทรศัพท์ไว้แล้วก็เอาตัวมาอยู่ตรงหน้าโทรศัพท์
ก็บอกว่านี่ถ้าขายยาสีฟันหรือน้ำยาบ้วนปากเนี่ย

ตะกุกตะกักติดติดขัดขัดจักอย่างนี้

มันกระตุกกระตุกพ่นลมก็ต้องถูกพ่นลมก็อ้าค้างอยู่อย่างเงี้เน็ตค้าง
ก็ต้องบอกพระแม่ว่าเดี๋ยวขอเติมเงินแป๊บนึง
เนี่ยพ่นลมอยู่อย่างนี้จังหวะนี้เอาค้างพอดีทำไง
เนี่ยค่ะก็เอามาให้ดูนะคะว่าตอนนี้มันมีหลากหลายไง

เอาอีกใช่ไหมคะ คือตอนนี้มีเยอะนะฮะแล้วก็ต้องยอมรับว่า
นี้เป็นยุคแห่งสังคมออนไลน์ แน่นอนว่าเขาก็มีการเผยแพร่ทั้งคลิป ค่ะ
สื่อสังคมออนไลน์จะด้วยตัวเองหรือว่ามีคนไปถ่าย
แล้วก็เอาไปแชร์ก็แล้วแต่เนี่ยเอาเป็นว่าเราจัดอันดับมาให้เลยครับท่านผู้ชมครับ
อันดับสำหรับร่างทรงไทยในปัจจุบันที่มีคนแชร์กันมากที่สุด
กำลังเผยแพร่มากที่สุดในสังคมออนไลน์ณปัจจุบันนี้

คุณผู้ชมจะได้แบบเอออ๋อตรงนี้ตรงนี้นี่ นี่อยู่แถวบ้านเลยนี่
บอกมาหน่อยนะฮะถ้าเกิดใช่นะครับถ้าเคยไปเจอมานะครับ

เชื่อไม่เชื่ออย่างไรแล้วแต่วิจารณญาณนะครับ
คนแรกครับนี่คือพ่อปู่ศรีสุโธหรือว่าพญานาคาราชนะฮะ
ชายในชุดขาวคนนี้อ้างว่าถูกพ่อปู่ศรีสุโธหรือว่าพญานาคาราชเข้าสิงร่างนะครับ
โดยมีการท่องคาถาเป็นภาษาของเทพ
เชื่อว่าจะสามารถรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้
คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปมากมายในโลกโซเชียลนะครับ

ก็เชื่อว่าอันนี้เป็นเรื่องจริง
บ้างก็หาว่าหลอกลวง
ก็ถือว่าเป็นร่างทรงอันดับแรกเลย
ที่มีคนแชร์และมีการพูดถึงกัน
ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าก็เป็นเพราะว่าคนไทยเราเนี่ย
เชื่อถือความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พญานาคมาก

เขาอ้างว่าเป็นร่างทรงของพระพรมพระวิศนุพระศิวะ
กำลังร่ายรำท่วงทำนองต่าง

คือจริงแล้วพระตรีมุรติเป็นเทพเจ้าที่มีความยิ่งใหญ่นะคะ
ขนานนามว่าเป็นเทพแห่งความรัก
ใครที่อยากจะขอเรื่องความรัก
ก็ต้องพระตรีมุรติจะสำเร็จ
คือฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นคลิปของร่างทรงอะนะ
ที่เขาอ้างว่ามีองค์เทพมาเข้า
ส่วนภาพทางกรอบขวาที่เราให้ท่านได้เห็นเนี่ยท่านจะได้นึกออก
เพราะหลายท่านเชื่อถือเคารพสัทธาในตัวเทพ

ตัวเทพต่างนะครับแต่ว่าหลายคนก็ไม่สบายใจที่
อาจจะมีคนมาบอกว่ามีองค์เทพมาลงทรง มาเข้าทรงมาองค์ลงอะไรแบบนี้นะครับ
ต่อไปครับท่านผู้ชมครับมีหญิงสาวคนหนึ่งที่อ้างว่าที่ร่ายรำอยู่เนี่ย
เพราะว่าพระแม่กาลีลงมาประทับร่างนะฮะเธอก็แต่งหน้าทาแป้งใบหน้าขาวผ่อง
แต่ว่าหน้าตานี้จะดุดันหน่อยมีแลบลิ้นยาวแสดงอิทธิฤทธิ์ ดับไฟด้วยมือเปล่านะฮะ นี่ฮะ
ส่วนหญิงสาว อีกคนนึงก็ร่ายรำผ่านกล้องมือถือผ่านกล้องนะครับแล้วก็ถือไมค์ร้องเพลงประกอบพิธีด้วยนะฮะ
ก็เป็นภาพที่แชร์ออกไปมากมายครับ คนก็ บอกว่าโอ้โหบางคนก็บอกน่ากลัวบางคนก็บอกก็ขึงขังดี
เจ้าแม่กาลีก็แปลงร่างจากการบำเพ็ญตนของพระแม่อุมาเทวีมีจุดประสงค์เพื่อปราบอสูร
หลังจากได้รับชัยชนะพระแม่กาลีก็เต้นระบำนะครับจนลืมพระองค์ยกพระบาทขึ้น
หมายจะกระทืบโลก กระทืบลงพื้นโลกอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ตามประวัตินะ ค่ะ
ทางคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นร่างทรงเขาก็เลยจะมีท่าทางลักษณะแบบประมาณอย่างนี้
ถัดมานะคะ ร่างทรงพระแม่อุมาเทวีค่ะ ได้รับความนิยมมากนะคะ เพราะว่าดูในคลิปสิคะ
ลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากจริงคือในคลิปเนี่ยเป็นการประทับร่างของพระแม่อุมาเทวีขี่เสือ
แต่ไม่ได้มีเสือจริงมานะคะเป็นคนมาแสดงเป็นเสือเนี่ยเห็นไหม
ดังนั้นกว่าจะขึ้นไปขี่ได้ก็ทุลักทุเลเนี่ยทุลักทุเลอยู่พอสมควรค่ะ
ไปดูช่วงที่ประทับร่างกันหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีเรื่องหลักธรรมคำสอนของพระที่ท่านจะมาให้แง่คิดตรงนี้ด้วยนะครับ
ไปดูอีกร่างทรงหนึ่งครับร่างทรงนี้เชื่อว่าทุกท่านรู้จัก
ร่างทรงนางพันธุรัฐหรือว่าผีเสื้อสมุทร
ผีเสื้อสมุทรนะฮะท่านเห็นท่านก็อ๋อ วรรณคดีไทยที่สุนทรภู่ท่านแต่งขึ้นมานะครับ
เราก็เคยได้ยินกันตั้งแต่เด็กแล้วเรียนกันมานะครับตอนนี้มีคนบอกว่าเขาเป็นร่างทรง
เพราะว่าผีเสื้อสมุทรนางพันธุรัฐลงมาจุติในร่างของสาวใหญ่คนนี้
เธอบอกว่าเธอขอเป็นตัวแทน ให้ผีเสื้อสมุทรประทับร่าง
ก็ร่ายรำในท่วงทำนองต่างนะฮะแต่ก็ไม่ได้ปรากฏแน่ชัดว่า
อิทธิฤทธิเขาเป็นยังไงนะคุณเขียนมาสอนจะถึงขั้นนอนขวางน้ำขวางทะเล
แปลงกายเป็นสาวสวยได้ตามเนื้อหาในวันคดีอะไรหรือเปล่า
นะครับ ร่างทรงพระพิคเนธค่ะคือจริงแล้วมีเยอะนะคะ
คนที่อ้างว่าเป็นร่างทรงพระพิคเนธเนี่ยแต่ที่ดังมากตอนนี้

ที่เราไปสัมภาษณ์มาก็หนุ่มรูปร่างอวบนะคะ
น้ำหนักเป็นร้อยกิโลเขาก็บอกว่าเขาเป็นร่างทรงพระพิคเนต

ก็มีท่าไม้ตายคือขึ้นไปเหยียบบนหนูยักษ์
แต่หนูนี่เขาเป็นแบบไฟเบอร์เสริมเหล็กเลยนะคะ

หนูก็ต้องแข็งแรงนะถึงจะขึ้นไปเหยียบได้นะคะ

ที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นร่างทรงของพ่อปู่ฤษี
แล้วก็บอกว่าหากร่างพ่อปู่ลงประทับคราใด
ร่างกายก็จะสั่นไหว
เสียงที่หนุ่มก็กลับกลายเป็นคนแก่แหบแห้งทันที
ร่างกายก็จะเปลี่ยนเป็นหลังค่อมลงนะฮะ
ก็เหมือนกับเป็นฤษีนะครับ
ก็มีลูกศิษย์ลูกหาชื่นชอบเคารพสัทธาเยอะนะครับ
บางครั้งลูกศิษย์ลูกหาที่มาแล้วก็เกิดอาการ
มีการตอบโต้กันเองอะไรด้วยก็มีนะฮะเนี่ย
ตอนที่เขาเข้าพิธีเข้าทรงอะไรของเขาเนี่ยนะครับ
ร่างทรงเจ้าแม่กวนอิมค่ะ
ก็มีคนอ้างว่าเป็นร่างทรงเจ้าแม่กวนอิมก็เยอะนะคะ
แล้วคนก็แชร์ในโลกโซเชียลกันเยอะเลย
แต่ที่ดังมากก็ผู้หญิงคนนี้แหละค่ะ

ใส่ชุดสีเหลืองก็คือไร่รำลีลา
เหมือนเจ้าแม่มีทีมงานคุณภาพคอยอุ้มเหาะ

ก็เนี่ยอ้างว่าเนี่ยลงมาจากสวงสวรรค์
เอามาดูร่างทรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ร่างทรงเจ้าแม่เมดูซ่า
ในโลกโซเชียลเยอะ เพราะว่าคนเห็นก็เออก็แปลกประหลาดดีเหมือนกัน
ที่มีเจ้าแม่งูเกงกองมาสิงร่าง
ตอนที่เข้าทรงก็มีการร่ายรำท่า
เหมือนกับงูก็ตามความเชื่อของแต่ละคนนะครับ
เจ้าแม่งูเกงกองบอกว่ามีอิทธิฤทธิ์ที่มองตาคน
แล้วก็สามารถที่จะสาบให้กลายเป็นหินได้เนี่ย
แต่ไม่รู้ว่าเขาลงมาแล้วเขาช่วยคนอะไรยังไงนะ
ของดิฉันปิดท้ายเด็ดสุดค่ะ
ร่างทรงโดราเอมอนค่ะ

แล้วเนี่ยมีผู้ชายคนนึงค่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นร่างทรงโดราเอมอน
เพราะเขารูปร่างคล้ายกับโดรายมอน
แล้วก็จะมีของขลังแปลกอย่างนี้

เป็นเหมือนของวิเศษออกมาจากกระเป๋าหน้าท้องโดราเอมอนอะ

นี่เป็นร่างทรงฉบับการ์ตูน

เนี่ยเลื่อมไปเลี่ยมทองเป็นแบบโดราเอมอน
อืมแล้วมันตอนมาเข้าทรงมันเป็นยังไง

เอาเป็นว่ามันมีก็แล้วกันนะ
ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะ